มาดูความขัดแย้งระหว่างน้องชายกับพี่สาว
บาดหมางกันมานานไม่ถูกกันมานาน
วันหนึ่งที่ตลาดที่จังหวัดสุพรรณบุรี

ปรากฏว่าแค่ประโยคประโยคเดียวที่พูดแล้วไม่เข้าหูเนี่ยนะ
น้องชายถึงขนาดเอาปืนมายิงครับ

โอ้ล่วงแล้วล่วงไป แล้ว ร่วงไปแล้วครับ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนด้วยนะพี่เบิร์ต
เดินมาดูเดินมาดูพี่สาวตัวเองที่โดนยิงไปครับ
นี่ตอนแรกยังยืนเหมือนยืนชี้หน้าด่าอยู่

โอ้โหเป็นนาทีที่น้องชายแท้ครับลั่นไกลกลางตลาดสดเลย
ดูเหมือนว่าก่อนเกิดเหตุสองคนนี้น่าจะมีการปะทะคารมกันมาก่อน
พี่สาวเนี่ยทีแรกทำท่าว่าจะเดินหนีแล้วนะ
แต่หนีไม่ทันครับจังหวะนั้นน้องชายปรีเข้ามาเลย
แล้วก็ยิงเข้าไป สุดท้ายพี่สาวแน่นิ่งไปครับ
ยิงกันตั้งแต่เช้าเลยนะเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้
บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีถนนขุนราม
ตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองสุพรรณบุรีครับ
หลังเกิดเหตุสามีและครอบครัวของทั้งตัวผู้หญิงและตัวผู้ชายเนี่ย
มาเห็นร่างของนางสาวสมพรก็คือผู้ตาย
โอ้โหครอบครัวร้องไห้ใจจะขาด
ตัดพอว่าไม่น่าเชื่อว่าน้องชายแท้ไอ้คนก่อเหตุ

ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นญาติอะไรเนี่ย

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวสมพรทองคำอายุสามสิบแปดปี
มีแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมที่ขาแขนลำตัวและหัว

ไม่ได้ยิงนัดเดียวจบนะฮะยิงถึงแปดนัดด้วยกัน
สอบสวนทราบว่านางสาวสมพรก็คือผู้ตายเนี่ย
เปิดร้านขายของในตลาดสดเทศบาลเมืองสุพรรณ
ส่วนตัวน้องชายผู้ก่อเหตุขับรถมาที่ตลาด
มารับคนงานเมียนมาที่ร้านของพี่สาวครับ
ถามว่ารับคนงานไปทำอะไรไปตรวจโควิด
เนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยคุณแม่ของผู้ตายและผู้ก่อเหตุ
จะติดโควิดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตัวน้องชายคิดว่าอ๋อแม่น่าจะติดจากคนงานแน่เลย
ก็เลยจะเอาคนงานเนี่ยไปตรวจ
แต่ปรากฏตอนจังหวะที่มาถึงเนี่ยนะฮะมาเจอพี่สาวก่อน
พี่สาวก็ถามไปว่ามาทำไมแค่นั้นเลยฮะ
แต่อย่างที่เล่าไปทั้งคู่ไม่ถูกกันมานานไม่ถูกกันมาหลายปี
น้องชายตอนนี้ฟังอะไรจากพี่สาวก็ไม่เข้าหูหมดเลย
ฟังปุ๊บโมโหปั๊บเดินกลับไปคว้าปืนในรถ

หลังก่อเหตุน้องชายไม่หนีไปไหนด้วยนะ รอมอบตัวกับตำรวจเลย
ด้านน้าสาวของผู้ตายชื่อว่านางอัญชาลีครับ
บอกว่าพอทราบข่าวเนี่ยเสียใจมากไม่คิดว่าจะมาทำกันขนาดนี้
ที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุก็คือตัวน้องชายเป็นคนใจร้อนอารมณ์ร้อน
แถมยังพกปืนติดตัวตลอดเวลาด้วยครับ
เป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วพกปืนไว้ด้วยนะครับที่ผ่านมาตัวน้องชายเอง
ก็เคยทะเลาะกับตนมาหลายปีแล้วอย่างเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
เคยยิงตนด้วยครับ อันนี้ น้าสาวเล่าให้ฟังนะ โอ้ย
ถึงขั้นขึ้นโรงพักกันเลย โอ้โหโหด
นี่ขนาดเป็นพี่น้องกันนะคะเนี่ย แล้วตัวน้องชายที่ก่อเหตุ
เขาไม่เข้าบ้านมานานกว่าเจ็ดปีแล้วครับ
จนกระทั่งน้าสาวเนี่ยน้าสาวมาทราบข่าวว่า
โอ้โหตัวน้องชายมาก่อเหตุยิงพี่สาวตัวเอง
เสียใจมากไม่นึกไม่ฝันว่าคนในครอบครัวเดียวกัน
จะมาทำกันได้ขนาดนี้นะฮะ